ตลอดข่าววันนี้ขอรวบรวมเรื่องราวของอาหารอร่อย
แต่ราคาสบายกระเป๋ามาฝากสายกินโดยเฉพาะ
และที่สำคัญคุณภาพเกินราคาแน่นอน
เมนูที่เราขนมาฝากในวันนี้มีอะไรบ้าง

เริ่มกันที่เมนูอาหารตามสั่งหลักสิบ
ไปกันที่ร้านบ้านลุงกับป้า
บลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราธานี
จังหวัดสุราธานีที่นี่เนี่ยมีเมนูให้เลือกหลายอย่างด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารตามสั่ง
ซึ่งเจ้าของร้านเล่าว่าเดิมทีร้านนี้เนี่ยเป็นร้านของพ่อกับแม่
ที่ขายอาหารตามสั่งมานานกว่าสิบสามปี
ต่อมาตนและแฟนได้มาช่วยกิจการของพ่อและแม่
และอยากทำอะไรให้แตกต่าง
ด้วยการเพิ่มฐานลูกค้าจากลูกค้าประจำของพ่อแม่
ให้มีลูกค้ากลุ่มอื่นบ้าง
จึงคิดที่จะนำอาหารทะเลสดเนี่ยมาเป็นส่วนประกอบ
และด้วยความที่บ้านเกิดแฟนเป็นชาวอำเภอดอนศักดิ์ติดกับทะเล
จึงมีอาหารทะเลจำนวนมากทั้งกุ้งกั้งหอย เยอะแยะไปหมดล่ะครับ
ตนและแฟนจึงเปลี่ยนจากอาหารตามสั่งและก๋วยเตี๋ยวทั่วไป
เป็นเพิ่มจำพวกทะเลประดับตกแต่งจานรอง
ด้วยใบตองให้ดูน่ารับประทาน
แต่ยังคงราคาเดิมที่สามารถจับต้องได้
เริ่มต้นที่ สามสิบ บาท ไปจนถึง เก้าสิบ บาทนั่นเองล่ะครับ
ต่อกันที่เมนูข้าวถาดหลักสิบ
ไปกันที่ร้านราดหน้ายอดผักเอ็มพายหมูหมัก
เจ้าของร้านคือคุณสุดารัฐแก้วพริ้งเพิศหรือคุณเดือน
ตั้งอยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ร้านนี้มีไอเดียการขายคือต้องขายอาหารตามสั่งร่วมด้วย
แต่ต้องทำให้แปลกอร่อยและราคาถูกให้มากกว่าร้านอื่นๆทางร้าน
จึงคิดทำข้าวผัดกระเพราต่างขึ้นมาโดยทำใส่ถาดแทนใส่จาน
ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก นิ้วและถาดใหญ่ ยี่สิบสอง นิ้ว
ด้านล่างใช้ใบตองกล้วยรองพื้นก่อนนำข้าวมาวาง
ตามด้วยอาหารไม่ว่าจะเป็นหมูหมึกกุ้งปลาบึกไก่ปลากระเบน
ผัดพริกแกงต่างตามด้วยไข่ดาวราคาถาดละสี่สิบห้าบาท
ถ้ากินแล้วข้าวไม่พอเติมข้าวให้ฟรีอีกด้วยนะ
แต่ถ้าสั่งพิเศษเพิ่มอีกแค่สิบบาทเป็นถาดละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นล่ะครับ
คุ้มสุดสุดไปเลย และเมนูสุดท้ายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหลักสิบ
ไปกันที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสี่ทับสอง หมู่สี่ ตำบลย่านซื่อ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง
ที่นี่เนี่ยคุณจะได้กินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่มีหลายไส้ให้เลือก
ไม่ว่าจะเป็นกุ้ยช่ายหน่อไม้ผัดธัญพืชข้าวโพดผัดไชโปถั่วลิสงผัด
และหมูเด้งที่เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปรสกลมกล่อมในราคาหลักสิบ
แถมยังได้นั่งกินในบรรยากาศวิวหลักล้านอีกด้วยนะ
คุณจีรนันพิทักษ์เขตหรือพี่นีบอกว่า
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อของที่ร้านเนี่ยจะทำสดใหม่ชามต่อชาม
โดยพี่นีเป็นคนลงมือปรุงเองทั้งไส้และน้ำซุป
ซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะที่มีความอร่อยลงตัว
ราคาก็สุดแสนจะน่ารักชามละสี่สิบบาทเท่านั้นล่ะครับ
ส่วนเย็นตะโฟราคาห้าสิบบาทครับ